เอาละค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของ
วัวให้ผูกรักลูกให้ตี
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอน่ารักกันหน่อย
เป็นวิธีการสอนลูกนะคะของคุณพ่อท่านหนึ่ง
ช่วงที่กำลังสอนคุณแม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เป็นการทำผิดนะคะแต่ว่าเป็นภาพน่ารัก

สอนนะ เออ รู้ไหม ทีหลังอย่าทำลูก มีอะไรก็บอกดีๆป้าหนูอยากดูรูปนั้นเดี๋ยวเปิดให้หนูดูอีกทีหนึ่งก็ได้รู้ไหมคะ เออมา เออไม่โกรธกัน โอ้โหสุดท้ายก็กอดกันนะ อ่า

ใช้ชื่อว่าวิไลวันงามสุนทรเลิศ
โพสต์ไว้พร้อมกับบอกว่ารักบัวให้ผูกรักลูกให้ตี
แต่มีวงเล็บว่าเบาพร้อมติดแฮชแท็กอาป๊าสายโหดนะคะ
คลิปนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
มีผู้ชมเกือบล้านครั้งแล้วแล้วก็แชร์กันออกไปอย่างล้นหลาม

ถึงคุณพ่อกำลังจะลงโทษลูกสาวด้วยการตีมือ
โดยถามว่าจะให้ตีเบาหรือตีแรง
ลูกสาวก็เลยตอบว่าตีเบาพอ

เพราะว่ากลัวว่าคุณพ่อจะตีไม่เบาเหมือนที่สัญญาเอาไว้นะคะ
คุณพ่อก็กล่าวย้ำว่าจะตีเบาแน่นอน
และเมื่อตีมือเสร็จพ่อก็สอนลูกสาวตัวน้อยว่า

หลังจากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันนะคะ
เป็นภาพที่ชาวเน็ตเห็นแล้วต่างบอกว่า
ซึ้งมากแล้วก็ยังบอกอีกว่าคุณพ่อทำถูกแล้วนะคะ
ที่จะต้องว่ากล่าวตักเตือนลูกเมื่อทำผิด
และใช้ความประนีประนอมในการสอนลูกค่ะ